อะ ปรับ feel เปลี่ยนอารมณ์กันนะคะ
เป็นเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์บนโลกออนไลน์ที่ชาวเน็ตก็ช่วยกันแชร์ค่ะ
เพราะว่าเป็นการชนแล้วหนีอีกครั้งหนึ่ง
คนขับรถพ่วงชนจักรยานยนต์
ทำให้ผู้ที่โดนชนเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
และคนขับรถพ่วงหนีไปค่ะ
นี่คือนาทีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถพ่วง

ส่วนคนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตทันที
ปอเต็กตึงอยุธยาจุดนครหลวง
ข้อความรายงานว่าเมื่อวานเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งค่ะ
ได้รับแจ้งอุบัติเหตุบริเวณถนนนครหลวงบ่อโพง
ช่วงหน้าปั๊มน้ำมัน ที เอส Oil
เข้าจากถนนสายเอเชีย สาม กิโลเมตร
อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
หมายเลขทะเบียนงองูมมรอเรือ สามสี่สี่ จังหวัดชลบุรี
ถูกรถบรรทุกเฉียวชนคนขับเสียชีวิตในทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ
ทราบชื่อต่อมาคือนายไกรสอนจันกลิ่นหอมอายุ ยี่สิบสาม ปี
อาศัยอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
ทีมข่าวติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งก็เปิดเผยนะคะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้คาดว่าอาจจะเกิดจากถนนในบริเวณนั้นเกิดการยุบตัวแล้วเป็นสันขึ้นมา
จักรยานยนต์เสียหลักแต่ยังไม่ทราบค่ะว่าคนขับอยู่ในอาการมืนเมาหรือเปล่า
ยังไงก็ตามเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ก็เลยฝากคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ
แต่ในมุมเพื่อนของผู้ตายเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้

ที่ส่วนหนึ่งก็โพสต์ข้อความไว้อาลัยพร้อมกับเขียนข้อความเล่าค่ะ
ว่าคนขับเพิ่งเลิกงานกำลังขี่รถกลับบ้านไปหาคุณแม่ที่ชนบุรี
แต่เคราะห์ร้ายยังไม่ทันถึงบ้านกลับมาเสียชีวิตก่อนนะคะ